วิหารวัดสามครั้งติด
แต่พระกับสามะเนรท่านก็บอกโหทำยังไงดี
เอาล่ะพวกเรามาเปิดดูกล้องวงจรปิดกัน
แล้วพระกับสามเณรก็วางแผนกันเอง

เพื่อตะครุบตัวเจ้าโจรนี้ไว้
เพราะว่าโจรก็มาขโมยมางัดตู้รับบริจาค

ย่องโก่งโค้งมาแบบนี้

่องมาเลยยกไปทั้งตู้
หรือว่าอย่างไรหรือจะงัดอะไร
พระท่านเห็นพฤติกรรมแบบนี้หมดเลย
โดยพระครูสังคภารักษ์วิมล
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบำเพ็ญเหนือถนนเสรีไทยหกสิบเขตมีนบุรีนะฮะ
พาไปชี้จุดที่คนร้ายเข้ามางัดตู้รับบริจาคเงินภายในวิหารพระประจำวัน
เป็นวันที่สามติดต่อกันแล้วนะฮะ
โดยหลวงพ่อบอกว่าโอ้โหมาแบบนี้ติดต่อกัน
อาตมาจะต้องทำอย่างไรดี
ดังนั้นอาตมาชวนสามะเนรและพระในวัดมาดูกล้องวงจรปิด

พระครูสังคภารวิมลก็เล่าให้ฟังบอกว่า
จากการตรวจสอบภาพวงจรปิดในวิหารนะฮะ
พบว่ามีคนร้ายมางัดตู้รับบริจาคสองคืนสามคืนติดต่อกัน
โดยครั้งแรกเกิดขึ้นคืนวันพุธ
และต่อมาคืนวันพระสบดีที่ผ่านมาก็ย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำเดิมอีกนะครับ

รวมสองคืนคนร้ายคนนี้ได้เงินตู้รับบริจาคไปประมาณ สามหมื่น บาท
ดังนั้นครับช่วงเช้าของวันที่เก้ามีนาคม
จึงได้แจ้งความให้ตำรวจสนมีนบุรีเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีการเรียกประชุมพระสงฆ์และคารวาสในวัด
เอาล่ะญาติโยมเราช่วยกันสอดส่องดูแลป้องกันการเกิดเหตุซ้ำอีกดีไหม
แต่ก็สังหรณ์ใจว่าคนร้ายน่าจะย่ามใจและกลับมาก่อเหตุอีก
คือทำแล้วแล้วไม่โดนจับก็มาอีก
คืนวันพุธมาคืนวันพระหัสบดีมาคืนวันศุกร์คงมาอีก

ปีนเข้ามาทางหน้าต่างด้านหลังวิหาร

จากนั้นก็มายกตู้รับบริจาค
ไปงัดที่หลังฐานพระ
พระท่านก็เลยรีบแจ้งพระรูปอื่น
แจ้งสามเณรแจ้งคารวาสที่มาเฝ้าระวังอยู่
เอาละปิดล้อมเลยปิดล้อมวิหารเลย
จับตัวได้ก็คือนายมีชัยจอมชัยแสงนภา

จากนั้นแจ้งตำรวจสนมีนบุรีให้มาควบคุมตัวไปนะครับ
แต่นายมีชัยที่อยู่ในอาการสง้อสงแงะสงะสงแงะ
ก็บอกว่าเพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกไม่ได้มาขโมยเงิน
ตอนนี้ต้องปล่อยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการไปตามขั้นตอนต่อไปนะครับ

พระท่านบอกว่ามีหลักฐานเห็นโยมมาสองคืนแล้ว
คืนที่สามโยมถูกจับโยมยังปฏิเสธได้ยังไง